มาดูเรื่องของการเตือนภัยกันบ้าง
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

สุดท้ายนะเสียหลักล้ม

ภาพเหตุการณ์เนี่ยถือว่าเป็นนาทีชีวิตจริง
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดผ่าแปด

นอกจากนี้ การสร้างความรำคาญแก่คนอื่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบ
โทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ใดข่มเหงรังแกผู้อื่นหรือทำให้เดือด

โอ้โหเป็นเหตุระทึกที่น่ากลัวจริง

คุณผู้ชมโดยเฉพาะคนที่ขับรถตามมาก็คือคนที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถ

ทุกพ่วงขับอยู่ดีๆเขาเหมือนกำลังจะแซงแล้วถูกไหมแต่จังหวะนั้นแหละค่ะมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งค่ะเหมือนขับไปเฉี่ยวรถบรรทุกพ่วงคันนี้แล้วก็เสียหลักล้มลง
ค่ะ แล้วคุณดูคนเจ็บนอนนิ่งเลย เศษมอเตอร์ไซค์แตกมันเศษเหล็กเลยค่ะ เออ ไม่ ไม่แน่ใจว่ามาจากทางไหนนะ เบียดจากซ้ายสุดหรือว่าเบียดมาตรงกลางระหว่างรถคันนี้กับรถบรรทุก เออแต่มาโผล่ตรงเนี้ย อุ้ย มันเห็นไม่ชัดนะคะ โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคุณผู้ชมเช้าวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเจ็ดโมง
จุดเกิดเหตุคือบริเวณถนนสายสามสี่เจ็ดมุ่งหน้าไปทางปฐุมธานีเลยจุดกลับรถ
คือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นถนนสองเลนแต่ว่ามันมีแนวแบรีเออร์
มันก็เลยต้องบีบช่องทางเอาไว้เหลือแค่หนึ่งเลนรถที่ขับตามกันมาก็เลยต้องชะลอหน่อยเนี่ยนะคะ
คือจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเป็นจังหวะที่คนที่เขาขับรถมาก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะคนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือคนขับมอเตอร์ไซค์
ขาซ้ายเนี่ยนะคะผิดรูป มีแผลถลอกตามร่างกาย
ตอนนี้ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชธานีแล้วนะคะครับ